ไปตามความคืบหน้าเรื่องราวของครูบาไก่กันหน่อยนะฮะ
วันนี้ก็มีการออกมาชี้แจงและมาตามนัดครับ

แล้วเตรียมจะฟ้องกลับคนที่ให้การกล่าวหาพาดพิงนะฮะ

คือซับน้ำตาคือร้องไห้เสียใจ
ท่านบอกว่าท่านนเทศสอนคนเตือนคนมานักต่อนักแล้วว่า

เราอาจจะต้องตกกลายเป็นว่าตกกลายเป็นเหยื่อของสังคม

แล้วก็มีทนายนั่งอยู่ข้างด้วยนะครับ

ก็มีการโพสต์บอกไว้ก่อนแล้วว่าวันนี้ช่วงบ่าย

แถลงแบบเปิดวาจาใช้คำนี้นะฮะ
ภาพวินาทีที่ครูบาไก่พระครูสุวิทย์ชินวโรครับ
เจ้าอาวาสวัดป่าปฐมเทวาบูรพาราม

เช็ดน้ำตาของตัวเองหลังตกเป็นจำเลยสังคมนะฮะ
กรณีที่มีอดีตโยมอุปถาคออกมาเปิดเผย
บอกว่าส่งภาพลับไปให้ผู้ชายที่ชื่อว่าเจน
วันนี้ท่านเลยต้องออกมาชี้แจงครับ
แล้วมีทนายคนนี้ขวามือของจอคุณผู้ชมที่จับไมค
นั่นคือทนายธรรมราชสารปัญญาครับ
คุณหน้าใช่ไหมฮะเคยมีข่าวดังก่อนหน้านี้
ทนายท่านก็มาช่วยชี้แจงแล้วก็ปกป้องความบริสุทธิ์ของครูบาไก่
และญาติโยมก็มากันเต็มศาลาเลยฮะมาให้กำลังใจกัน
เดี๋ยวลองดูนะครับน่าจะมีภาพญาติโยมที่เขามาคือ
ครูบาไก่ร้องไห้ญาติโยมก็ร้องไห้ด้วยคือสงสารและเห็นใจ
ครูบาไก่ก็บอกว่าคืออัตมาไม่ได้เครียดนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ข่าวที่ออกมาแบบนี้เป็นเพราะอะไรญาติโยมฟังไปก็เนี่ยฮะทั้งถ่าย
คลิปอัดคลิปไลฟ์บางช่วงก็ปรบมือให้กำลังใจ สลับกับร้องไห้
ตอนที่เห็นครูบาเขาเช็ดน้ำตาเนี่ยนะฮะ ครูบาไก่บอกว่าไม่
เข้าใจเลยข่าวออกมาแบบนี้ได้ยังไงที่ผ่านมาอาตมาเคย
แต่เทศเรื่องของภัยสังคมภัยอันตรายมักจะเกิดกับคนมีชื่อ
เสียงกับพระที่มีชื่อดัง มีคนจ้องจะทำลาย แต่อาตมาไม่เคย
คิดนะว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับตัวอัตมาเนี่ย ที่ผ่านมาเกิด
แต่กับคนใกล้ตัวที่รู้จักไม่คิดมาก่อนว่าเราจะต้องตกเป็น
เหยื่อ ก่อนจะชี้แจงเริ่มจากเรื่องแรกครับ กรณีของชายที่ชื่อ
บาไก่แล้วคบหาได้สองปีกล่าวอ้างมาแบบนี้ ครูบาไก่บอกว่าไม่
รู้จักคนชื่อนี้ แล้วไม่รู้ว่าเจนมีตัวตนจริงหรือเปล่า ส่วน
ภาพที่บอกว่ามีการโชว์ของลับเนี่ย ภาพที่ถ่ายจะเห็นข้อเท้า
ขวาไม่มีรอยสัก แต่ข้อเท้าครูบาไก่มีรอยสักตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นรอยเล็กที่ศักดิ์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังเป็นสามเณรเมื่อปีแต่เมื่อปีหกห้า
ปีที่แล้วสักลายใหญ่ขึ้นมาทับส่วนคลิปเสียงที่ออกมา
แฉนั้นไม่ใช่ของอาตมาเดี๋ยวลองไล่ภาพไปนะครับจะมีภาพ
ถ่ายที่จะเห็นข้อเท้าด้านขวาภาพนั้นเนี่ยจะไม่มีลายสักแต่ว่า
ของครูบาไก่เนี่ยท่านก็บอกว่าดูภาพอัตมาสิข้อเท้าด้านขวา
มีลายศักดิ์เบอร์เริ่มเลยเนี่ยถูกไหมฮะ คือเขาบอกว่าภาพปีหก
ที่เอามาเปรียบเทียบกันที่เห็นว่าไม่มีรอยสักก็เลยยืน
ยันว่าจริงแล้วอะเอาเรื่องรอยสักมาวัดไม่ได้เนี่ยครูบาไก่บอกว่าอาตมา
ศักดิ์ อาตมาศักดิ์เพียงแต่ว่าไอ้ตอนก่อนปีหกห้าที่ศักดิ์เนี่ยมันเป็นรอยเ
เล็กถ่ายออกมามันอาจจะเป็นมุมก็เลยมองไม่เห็นแต่จริงแล้ว
อาตมาศักดิ์แล้วพอมาปีหกห้าถึงค่อยสักลายใหญ่ทับ ก็โชว์ให้เห็น
แบบนี้นะฮะ จริงๆเรื่องนี้ตรวจสอบไม่ยากนะคะสักที่ไหนก็ไป
ถามช่างศักดิ์ดูก็ได้ว่าเออท่านไปศักดิ์ไว้เมื่อไหร่ยังไงอันนี้
ความตั้งใจอยู่แล้วไม่ใช่เป็นคำแนะนำของคุณอิคคิวว่า
ให้ไปเข้าถ้ำเพื่อล้างความผิดเรื่องมีเด็กหนุ่ม ส่วนที่เข้า
ไปตอนนั้นเพราะแต่แรกเนี่ยติดกิจนิมนต์เยอะพอดีปีที่แล้ว
หมดเขตกระถิ่นแล้วเลยจะเข้าถ้ำเจ็ดพฤศจิกายนปีหกห้าแล้ว
กำหนดออกจากถ้ำ สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า ครับ ทางฝั่งคุณนิ
คิวบอกว่าถ้าเข้าถ้ำแล้ว เรื่องจะมุงศาลาวิหาร สิบห้า วัน
ก็เสร็จแล้วตอนครูบาเข้าถ้ำก็เลยเป็นโอกาสที่ฝั่งนั้นเนี่ยกระทำ
การใส่ของครูบาไก่ เรื่องกรณีที่มีคนออกมาพูดแฉครูบา
เรื่องเงินสร้างวิหารมีเอกสารชัดเจนโดยตอนนี้จ่ายไปแล้วสิบล้านบาท
แยกเป็นช่างชุดแรก หก ล้าน ช่างชุดสองจะทำช่วงโครงหลังคาวิหารจ่ายไปอีก สี่ ล้าน
แบ่งจ่ายเป็นงวดงวดงวดแรกสามธันวาคมหกสี่ สองล้าน
งวดที่สองจ่ายอีกสองล้านแต่ในบัญชีวัดมีอยู่แค่ล้านเดียวไม่พอจ่าย
ค่าโครงวิหารเลยต้องรอผ้าป่า สิบสี่ เมษายนช่วงสงกรานต์ปี หกห้า มีคนมาบริจาค
ให้หนึ่งล้านก็เอาเงินนั้นเพื่อไปมุงหลังคาตอนนั้นวัดยังไม่มีเงินจ่ายนะครับ
เลยเอาเงินมุงหลังคาที่คุณอิคคิวทวงถามมาเนี่ยเพื่อจ่ายไป ยี่สิบ เมษายน หกห้า
ส่วนเรื่องของพระทองคำที่คนร่วมบุญกันปี หกสี่ น้ำหนักทองคำ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท
ครูบาไก่บอกว่ามันก็มีทั้งทองจริงและทองปลอมนะโยม หลังจากที่หล่อพระเล็ก
เพื่อเอาไว้ใต้ฐานพระประธานในวิหาร พระทองคำนำมาใส่ตู้โชว์
เพราะกลัวอันตรายก่อนที่จะเอามาเปิดให้ดูนะฮะ
พระเล็กนะที่เอาบอกว่าจะเอาไปไว้เป็นใต้ฐานพระประธาน
จังหวะไฮไลท์สำคัญคือครูบาไก่เนี่ย ท่านไม่ไหวแล้ว
ท่านชี้แจงมาเรื่อยๆท่านก็อัดอั้นนะฮะ ร้องไห้ต่อหน้าญาติโยมเลย
บอกเสียใจมากกับข่าวที่มีคนมาโจมตีทำร้าย
คือเปรียบตัวเองว่าถ้าเป็นปลาเน่าตัวเดียว
คงทำให้ปลาตัวอื่นเหม็นไปด้วยเหมือนกันกับศาสนา
ถ้าตัวเองเนี่ยแปดเปื้อนคงทำให้ศาสนาเสื่อมหรือมัวหมอง
ขอใช้สิทธิ์ครับใช้สิทธิ์ในการสู้ให้ถึงที่สุด
ตอนแรกครูบาไก่บอกว่ากะว่าจะใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกแล้วนะ
แต่เมื่อมารตัวใหญ่ ย่อมไม่เหมือนกัน
ขอเอาความยุติธรรมกลับคืนมาสู่วัด ลองฟังฮะ พูดจะระบาย ให้ คือเรื่องเกี่ยวกับ
อันนี้คือตัดออกไปเลยว่าบ่มี
เอออันนี้คือบ่มี
เมื่อเฮาบ่ผิดเฮาก็ต้องออกมาทวงความยุติธรรมของ
ความบริสุทธิ์ของเฮา เพราะว่าเฮาบ่ได้เสียหายผู้เดียว

ว่าลูกศิษย์เขาก็จะให้ปลาตรงนี้ตาย คันตายตัวนี้เน่า
ทางด้านของทนายธรรมราชนะคะ ก็ได้เปิดเผยกับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ถึงคำนำหน้าของครูบาไก่ที่หลายคนบอกเอ๊ะอายุยังน้อยเรียกครูบาได้แล้วเหรอ
มันอะไรยังไงแบบไหนเอามาชี้แจงกันหน่อย
คือทางภาคเหนือเนี่ยนะคะเขาจะเรียกพระที่บวชตั้งแต่หนึ่งพรรษาถึงสิบพรรษาว่าตุ๊
ส่วนคนที่บวชมากกว่าสิบพันศาจะเรียกว่าครูบา
ส่วนทางภาคอีสานพระที่บวชไม่เกินสิบพรรษาจะเรียกครูบาค่ะ
ส่วนพระที่บวชเกินสิบพรรษาถึงจะเรียกอาจารย์
และยี่สิบพรรษาขึ้นไปเรียกครูจารย์
พันศาขึ้นไปเรียกพ่อแม่ครูอาจารย์
ปัจจุบันภาคอีสานเนี่ยเขาเหลือแค่ครูบาอาจารย์
และถ้าพรรษาเยอะอายุเยอะอย่างหกสิบปีขึ้นไป

ซึ่งครูบาไก่เนี่ยบวชได้สิบพันศา
ก็เลยเป็นที่มาของการเรียกว่าครูบา
ไม่ได้อยู่ที่อายุนะอยู่ที่พรรษาในการบวช
ก็คือหนึ่งถึงสิบพันศาจะเรียกว่าครูบา ทางฝั่ง อีสานใน ภาคอีสาน
อ่า ทีนี้ทนายธรรมราชเองบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการดำเนินคดีกับคนคนนั้นนั่นแหละ
ใช้คำนี้นะคนคนนั้นนั่นแหละที่ออกมาพูด
เรียกครูบาจนทำให้คนมาคอมเมนต์ด่าครูบาไก่เยอะแยะไปหมด
บวชไม่ถึงพรรษาเลยมาเรียกตัวเองว่าครูบาไก่ได้ยังไง
ทนายธรรมราชบอกเดี๋ยวจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สพมันจาคีรีด้วยตัวเอง
สรุปก็คือ แจ้งความเรื่องคำว่าครูบานะ ครูบาเนี่ยถ้าทางภาคเหนือก็คือต้องบวช สิบพรรษา
มากคือพรรษาแก่เรียกว่าครูบาคือต้องเกินสิบอันนั้นคือทางภาคเหนือแต่บวชใหม่ๆเขาเรียกว่าตู้เจ้า ทางภาคเหนือนะแต่ทางอีสานบ้านเราเนี่ย คำว่าครูบาก็คือบวชตั้งแต่หนึ่งพรรษาขึ้นไป แต่ไม่เกินสิบ เขาเรียกว่าครูบาแล้วถ้าเกินสิบขึ้นไปก็เรียกว่าครูจารย์
อันนี้คือทางอีสานบ้านเราแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
มันเกิดจากวจีกรรมคือจากปากของเขานั่นแหละ
ไปพูดทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธาต่อพุทธศาสนา
โดยที่ยังไม่ได้รู้ข้อที่จริงเลย คุณพูดเหมือนเห็นเลย
แล้วเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยไปดูคอมเมนต์นะครับ ไปทางไหน
ประชาชนเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคอมเมนต์นั้น
วิภาควิจารณ์ในทางเสียหายไหม เดี๋ยวไปตรวจสอบครับ

เดี๋ยวรอตรวจสอบและจะดำเนินคดีนะฮะ ค่ะ
ในระหว่างนี้แน่นอนครับเมื่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับวงการผ้าเหลืองเมื่อไหร่
ก็จะเห็นพระเด็จพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระพยอมรูปนี้ฮะ
พระราชธรรมนิเทศ พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ท่านจะออกมาเพื่อเตือนสติ ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์พระสงฆ์หรือคนที่เกี่ยวข้อง
ล่าสุดครับหลวงพ่อพระพยอมท่านกล่าวเตือนสติพระสงฆ์ที่บวชอายุพรรษายังไม่มากนัก
ด้วยความเป็นห่วงนะท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบกระโดดก้าวข้ามขั้นไปเป็นครูบา

ที่สำคัญจะต้องไม่มีเรื่องที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงหรือแม้กระทั่งผู้ชาย
เพราะเมื่อเป็นข่าว ก็อาจทำให้ศาสนามัวหมอง แต่ถ้าหากห้ามใจไม่ อยู่ ขอให้สึกเถอะศาสนา จริง ๆ บาปเป็นกรรม
ขอให้ศึกจากการเป็นพระเพราะจะทำให้ชาวบ้านนั้นเสื่อมศรัทธาครับ
ขอให้มีหิริโอตตัปปะ รู้สึกละอาย รู้สึกกระดาก ห้ามใจให้อยู่เหอะ
มันไม่อยู่เราก็ต้องมาอยู่ในผ้าเหลือง
ในผ้าเหลืองนี้มันต้องแสดงถึงความเด็ดเดี่ยว ในการห้ามใจ ดูจิตดูใจ
อะไรมันเข้าไปอยู่ในนั้น จึงลากมันออกขึ้นมา